เมื่อวานนี้หูคนทางภาคเหนือเนี่ยเขาบอกว่า
มันเกิดอะไรขึ้นบนท้องฟ้า
ได้ยินเสียงเป็นเสียงตู้มดังสนั่นหวั่นไหว
เหมือนระเบิดเลยแล้วก็เป็นแสงเขียวอะ
ตกใจกันหมดเลย ใช่ค่ะเนี่ยเนี่ย

โอ้โห ไม่มีเสียงนะคุณจะมีแต่ภาพเห็นเล็กเนี่ยนะฮะ
แต่จริงนะบางพื้นที่เขาบอกเสียงดังสนั่นหวั่นไหว
ว่าระเบิดอยู่ใกล้บ้านหรือไม่ก็แผ่นดินไหว
ใช่ ก็มีการพูดกันถามกันในโลกโซเชียลเหมือนกันบอก เกิดอะไร

โอ้โหเขาตนกตกใจกันทั้งภาคเหนือเลย
แล้วคนก็แชร์กันเยอะเพราะว่ามันเห็นทั้งที่เชียงใหม่
ที่ลำพูนลำปางพยาวแพร่แม่ห้องศรเนี่ยนะคะ
ทีนี้ดรสรันโปสยจินดาผู้อำนวยการสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติเนี่ย
เอาคลิปนี้ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้ค่ะ
นางสาวอลิสาเซยะเป็นชาวอำเภอพร้าวที่เชียงใหม่

ไอ้ที่แชร์กันเมื่อวานส่วนใหญ่เป็นคลิปเก่า

แต่ว่าคลิปนี้เป็นคลิปจริงที่เกิดขึ้นเมื่อวาน
ของคุณอาศียะอาลิสาที่ถ่ายไว้นะ
ถูกต้องค่ะทีนี้ผอสถาบันวิจัยดาราศาสตร์เนี่ยนะคะ
ก็บอกว่ามันน่าจะเป็นดาวตกชนิดระเบิด
เกิดจากการตกของวัตถุเหนือท้องฟ้าที่มีความเร็วมาก
ทีนี้มันก็เลยแผ่ขึ้นเสียงกระแทก
ลักษณะเดียวกันกับเครื่องบินความเร็วเหนือเสียงค่ะ
ดังนั้นสิ่งที่เห็นสิ่งที่ได้ยินก็คือ
จะเป็นแสงสีเขียวแล้วก็ได้ยินเสียงดังคล้ายระเบิด
บางคนบอกว่ามันเป็นเสียงสะเทือนเหมือนกับแผ่นดินไหวเลย

ใช่ค่ะ แล้วก็ปรากฏการณ์ที่อธิบายได้ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยนะคะ
จริงแล้วเนี่ยทางดรสารันเนี่ยก็บอกนะคะ
บอกว่าดาวตกลงมาบนโลกวันหนึ่งมันเป็นล้านล้านครั้งนะ
แต่ว่าขนาดคุณมันเล็กมาก
แล้วส่วนใหญ่มันก็จะเกิดการลุกไหม้ที่ความสูงประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร
แล้วจะมีบางส่วนที่มันมีขนาดใหญ่ตกลงมาจนสามารถมองเห็นได้ปีนึงเนี่ยประมาณ หกพัน ครั้ง
แต่ส่วนใหญ่มันจะไปตกลงในมหาสมุทรค่ะ
หรือว่าพื้นที่ห่างไกลไม่ค่อยมีคนพบเห็นหรอก
ไม่ได้ตกลงมาใส่หัวใส่บ้านเรือนประชาชนนะ
ใช่ค่ะแล้วก็ปรากฏการณ์ครั้งใหญ่สุดที่เคยเกิดขึ้นครั้งหนึ่งในไทยเนี่ย
กันยาปีห้าแปดตอนนั้นที่ไซโยกกาญจนบุรีรวมถึงพฤศจิกาปีห้าแปดด้วย
ก็เห็นในพื้นที่ภาคกลางแล้วก็กรุงเทพรวมถึงรอบล่าสุดก่อนเมื่อวานเนี่ยนะ
มันก็มีเกิดขึ้นที่ปฐุมธานีตอนนั้นเสียงตู้มรับรู้ในหลายพื้นที่เลย
อันนั้นเกิดตอนเดือนสิงหาปีหกสาม เออนะฮะ
ก็คุณผู้ชมถ้าท่านไหนถ่ายทันมีคลิปแชร์มาให้ไทยรัฐได้ดูบ้าง

แล้วก็จริงแล้วเราก็อยากรู้นะบางคนถามมันเป็นอุกาบาทหรือเปล่า
แต่เดี๋ยวฟังเรื่องนี้ทางทีมวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติก่อน
เพราะว่าเขาจะลงพื้นที่ค่ะไปเก็บข้อมูลจากคนที่อยู่ในเหตุการณ์
ในพื้นที่อำเภอพร้าวเนี่ยเดี๋ยวไปหารายละเอียดเพิ่มเติม
แล้วเขาก็บอกว่ามันอาจจะมีคนในพื้นที่ไงที่ถ่ายคลิปเอาไว้ได้เก็บภาพเอาไว้ได้
แล้วเรื่องนี้ทางดาราศาสตร์ถือว่าเป็นเรื่องปกติไม่ต้องตื่นตระหนกตกใจ
เพราะโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นแล้วก็มาตุ้มใส่หัวใส่ทรัพย์สินเนี่ย
มันไม่ค่อยมีหรือว่ามันเป็นไปได้น้อยมาก

มันเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นสูงจากพื้นโลกค่อนข้างมากนะครับ
ถึงเห็นในบริเวณกว้างได้นะครับ สูงกว่า เพดานบินที่เครื่องบินโดยสารหรือเครื่องบินของทหารเนี่ย
บินได้นะฮะสูงมากๆหลายสิบกิโลเมตรจากพื้นโลกนะครับ
ทีนี้ปรากฏการณ์แบบนี้นะครับก็เกิดขึ้นเป็นประจำนะครับ

ปรากฏการณ์เมื่อวานมีความเป็นไปได้มากสุดก็คือจะเป็นดาวตกนะครับ
ที่เกิดการระเบิดขึ้นนะฮะเหนือฟ้าประเทศไทยนะครับ
ทีนี้เราไปสอบถามคุณพีชทองเจือ
เมื่อคืนนี้ก็วีดีโอคอลกับทางไทยรัฐทีวีค่ะ
คุณพี่ทองเจือบอกว่าเมื่อคืนนี้นะ
ตัวคุณพีชกับกลุ่มเพื่อนกลุ่มประสานงาน
เพื่อเตือนภัยเขากะลาเนี่ยนะก็ตามข่าวนี้
ก็ระบุไม่ได้หรอกว่าไอ้วัตถุนั้นมันคืออะไร
เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องรอดูภาพจากดาวเทียมนะคะ

คุณพีชคิดว่าไม่น่าจะใช่จานบินลงมาจอด
เพราะว่ารักษณะการพุ่งมาแบบนั้นเนี่ย

แต่อย่างหนึ่งที่คุณพีชสังเกตคือเมื่อวาน
มีเฮลิคอปเตอร์ของทหารบินขึ้นในพื้นที่เจียงใหม่เยอะมาก
ก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะการที่เฮลิคอปเตอร์ของทหารบินเนี่ย
เป็นเพราะว่ารู้เหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นหรือเปล่า
เนี่ยแล้วก็พอย้อนถ้าเกิดย้อนไปยี่สิบห้าปีก่อนเนี่ยนะคะ
มันมีข้อมูลไงว่าที่เชียงใหม่เขาเคยมีพวกวัตถุลึกลับตกในป่า
แต่พอนักวิทยาศาสตร์ไปในที่เกิดเหตุเนี่ย

ทีนี้เดี๋ยวไปฟังเสียงคุณพีชที่วีดีโอคอลกับทีมข่าวของเราหน่อยนะคะ
ส่วนตัวอันนี้บอกไม่ได้จริง ๆ เพราะว่า
ได้แค่คิดว่าน่าจะเป็นดาวอุกาบาตบางอันที่มันล่วงลงมา
ไม่น่าจะใช่ยานที่กำลังลงจอด
เพราะว่าถ้าเป็นยานที่ลงจอดเนี่ยมันไม่น่าจะพุ่งลงมาเหมือนเบรกไม่อยู่แบบนั้น
ตอนนี้รอกล้องจาก ดาวเทียม
เมื่อสักประมาณเกือบ ยี่สิบห้า ปี
หรือว่าบวกที่แล้วเนี่ยครับ

ทำไมเอ่อฮอของทหารออกขึ้นเยอะจังเมื่อเมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้ อืม
คุณผู้ชมก็ดูอยู่แล้วก็ส่งข้อความมาในพื้นที่ภาคเหนือ
บอกว่ามันเหมือนลำโพงดังกระจกเนี่ยโอ้โหแบบมันเป็นเสียงดังเออ

ส่วนที่ต้องถามคุณพีชเนี่ยเพราะคุณพีชเขาเป็นฉายาว่า